ทนายอันครับ วันนี้ไปกกตมาใช่ไหมครับ

จากเดิมวันที่ สิบสอง มิถุนาเนี่ยนะครับ
ผมไปยื่นว่าไอ้บรรดาคำร้อง
ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพิ่มเติมให้ปากคำต่อกรกต.
ทั้งหมดทั้งมวลของคุณเรืองไกรเนี่ยนะฮะ

แจ้งความต่อกกตอันเป็นเท็จ

แล้ววันนี้นะครับผมมีหลักฐานเพิ่มเติม
ไปยื่นประกอบคำร้องของผมเนี่ยนะฮะ
ก็คือการชี้แจงของบริษัทไอทีวีโดยประธาน
โดยคณะกรรมการของ ไอ ที วี สื่อสารต่อ
ผู้ถือหุ้นและก็พี่น้องประชาชนว่านะครับ
สถานะของไอทีวีเป็นอย่างไร นะครับ
แล้วก็มันก็ไปนะครับตอบโจทย์ที่เถียงกัน
อยู่เนี่ยนะฮะว่าคุณได้คุณเรืองไกรได้
หลักฐานมาจากไหนนะครับที่บอกว่า
มันไม่เป็นความจริงผมก็เลยมองว่า
หลักฐานชิ้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นหลักฐาน
ชิ้นสำคัญที่ผมจะนะครับทำให้คุณเรืองไกรขยับเข้าใกล้คำว่า
มีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามเข้ามาอีกนะฮะ
อันนี้คือหมายถึงไปร้องเขา ไปร้องเขา
แต่คุณเรืองไกรเขาก็ยืนยันในมุมของเขาว่าเขาก็มีเรื่องของเอกสาร
หรือว่าเรื่องของอะไรต่างที่เขาไปยื่นกรกตไว้ที่สามารถที่จะเป็นเหตุเป็นผล
ในการที่จะดำเนินการตรวจสอบหรือเอาผิดคุณพิธาได้
ผมผมมองสองกรณีนะครับผมมองว่า เอาถ้า
ในมุมของทนายอันเนี่ยทนายอันมองว่าคุณพิธาไม่ได้ถือครองหุ้นสื่อ
คือมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามกับ สี่สิบสอง วงเล็บสามเนี่ยนะฮะ
เขาใช้คำว่าเจ้าของหรือนะครับเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการ
กฎหมายเนี่ยนะครับกฎหมายสองฉบับเนี่ยนะฮะ
รัฐมนูลตัวแม่กับตัวลูกเนี่ยนะฮะ
เป็นกฎหมายนะครับริดรอนสิทธิของบุคคล
ดังนั้นจะต้องตีความอย่างเคร่งครัด
ตามตัวหนังสือและเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ

หมายถึง การถือหุ้นของคุณพิธาในนามกรรมสิทธิ์ส่วนตัวเอง

ส่วนคำว่ากิจการก็หมายถึงกิจการดำเนินธุรกิจที่ยังคงดำเนินอยู่
เป็นต้น ซึ่งนะครับมองจากข้อที่จริงเนี่ยมันไม่เข้าสักอันเลย
ถือในนามผู้จัดการมรดกกิจการไอทีวีปิดเงียบไปแล้ว
ไม่เคยมีเสียงก็แก๊กมายี่สิบสิบห้าสิบหกปี
นี่คือข้อเท็จจริงส่วนข้อกฎหมายอย่างที่บอกว่า
มัน ตีความอย่างอย่างเคร่งครัดเนี่ยมันก็ไม่เข้า
ส่วนบรรทัดฐานสำคัญที่ผมมองว่าน่าจะต้องมีการพูดถึง
นั่นก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาของคุณชาญชัยเมื่อวันที่สองพฤษภาปีนี้
บวกกันข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและ
บรรทัศน์ก็คือคำพิพากษาสารดีกา
ไม่มีองค์ประกอบไหนเลยที่จะมองว่าคุณพิธาผิด
ผมก็เลยมองว่าไม่น่าจะผิด
กรกตมีสิทธิ์ปัดตกได้เลยผมมองอย่างนั้นถึงขนาดนั้นฮะ
คือคือถ้าไม่นับกรณีเรื่องที่ว่าไปยื่นร้องคัดค้าน

ไอ้หลักฐานต่างที่คุณที่ทนายอันบอกว่า
กฎหมายข้อนั้นกฎหมายข้อนี้อะไรพวกนี้เนี่ย
เราได้นำประกอบเหตุผลในการยื่นเรื่องให้กับทางกรกตไปด้วยไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องผมผมเขียนบรรยายอย่างอย่างละเอียดเลยฮะครับ ทำไม
ทำไมถึงออกมายื่นในลักษณะการร้องคัดค้าน
หรือว่าการยื่นเรื่องต่างเพื่อจะเป็นหลักฐานให้กรกต.
ผมเป็นผู้แทนราษฎร ผมเป็นผู้แทนราษฎรแต่ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ภาษาชาวบ้านก็คือเรียกว่าเป็นเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ที่เห็นว่าสิ่งนี้นะครับมันไม่ถูกต้อง

เมื่อเห็น สิ่งที่คุณเรืองไกรทำเนี่ยนะครับ
มันไม่ถูกต้องผมก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง

ใครได้ประโยชน์ พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไร
ทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐมนูลนะครับ
มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือ สี่สิบสอง วงเล็บ

หรือทำให้นะครับพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์เสพสุข
หรืออะไรจากจากการกระทำของคุณเรืองไกร
ก็ต้องย้อนไปเมื่อปีหกสองนะครับ
หุ้นตัวนี้เขาถ้าจะมองว่าผิดหรือถือไว้

ทำไมไม่ว่ากล่าวกันทำไมไม่ทำอะไรกัน

แต่ถ้าเกิดว่าอีกอีกซีกหนึ่งเขาจะมองว่าเอ้า
ถ้าเกิดว่าคุณพิทาจะก้าวขึ้นสู่การเป็นนายกเนี่ย

จนสิ้นสงสัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
ไม่ได้มีอะไรที่มันขัดไม่ได้มีอะไรที่มันผิด
ทำไมไม่มองในแง่นี้ว่าเขาก็ควรจะผ่านการตรวจสอบ

แล้วใครไปได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์อะไรยังไง

ตั้งข้อสังเกตว่านี่คือเกมการเมืองในการดึงเชงหรือเปล่า

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางที่กรกตส่งเรื่องให้กับสารรัฐมนุน
หรือเข้าไปโหวตในสอสอส่งเรื่องเอง
หรือแม้แต่กกตเนี่ยนะครับยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ยนะครับ
มันไปคาบเกี่ยวกับระยะเวลาที่จะโหวตสอสอ
มันเป็นการสร้างความชอบธรรมให้สวที่จะไม่เอาคุณพิธา
เป็นข้ออ้างในการจะไม่โหวตคุณพิธาเพื่อจะ
ระดมทัวร์ไล่ไปที่อื่นหรือเปล่าตอนนี้ทัวร์มาอยู่ที่กกตแล้ว

นะฮะ ในมุม อ่าครับครับ อันนี้ในมุมของ ทนายอันที่มองอย่างนั้นนะฮะ

คุณเรืองไกรก็บอกว่าถ้าใครคิดว่า
สิ่งที่ เกิดขึ้นกับคุณพิธาในขณะนี้มันมีข้อมูลอีกซีกหนึ่ง
ก็เอาไปยื่นกับกรกตก็ทนายอันก็เลยเอาไปยื่น
ว่าเฮ้ยในมุมของทนายอันเนี่ย
มีข้อมูลหลักฐานต่างๆที่คิดว่าคุณพิธาไม่ได้ผิดเรื่องของหุ้นไอทีวี อ่า นี่นะฮะ ครับ

ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ